คุณผู้ชมที่มีธุระปะปังจะไปบริเวณโดยรอบของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
โมงครึ่งลองฟังตำรวจเขาดูหน่อยว่าเส้นทางไหนไม่ควรไปนะ
ใช่ครับเราจะก่อติดทั้งวันนะฮะติดตามได้
ในช่วงเย็นก็จะมีการจัดรายการพิเศษพี่เบิร์พี่อุ๋ยด้วย
ก็ติดกับเรื่องของการชุมนุมที่เกิดขึ้นสี่โมงเย็นวันนี้จะมีการชุมนุมใหญ่
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าใครไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงอนุสาวรีประชาธิปไตย
แต่ว่าพาไปดูเมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานก็มีบรรยากาศของหลายกลุ่มเขาออกมาชุมนุมกัน
คุณผู้ชมครับหนึ่งกลุ่มที่ออกมาเนี่ยเป็นกลุ่มของบุคคลที่เรียกว่าเป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศ
เมื่อวานนี้ก็มีการนัดรวมตัวกันนะฮะก็เป็นกลุ่มเสรีเทยพัสนะฮะเขาออกไปรวมตัวกันนะฮะ
ภายใต้ชื่อม็อบตุ้งติ้งสองแฮชแท็กไพร่พาเรทรวมตัวกันที่บริเวณแยกสามย่านนะฮะ
โมงเย็นของเมื่อวานนะฮะจุดประสงค์ที่มารวมตัวกันเขาบอกว่าก็เรียกร้องสามข้อ
ที่กลุ่มราศดรมีการตั้งเอาไว้เหมือนเดิมแล้วบวกไปอีกสองข้อคือของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ
คือต้องการความเท่าเทียมกันนะฮะก่อนที่ห้าโมงเย็นก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปตามถนนพระรามสี่เมื่อวานนี้นะฮะ
ซึ่งตำรวจจราจรเองก็ไปดูแลเรื่องของการจราจรให้เป็นไปด้วยความสะดวกแหละทั้งสองช่องเลยนะฮะ
กลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำก็พากันโบกธงสีรุ้งนะก็เป็นสีประจำกลุ่มของความหลากหลายทางเพศนะฮะสัญลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกับธงสีรุ้งเนี่ยความยาวสักกว่าสามร้อยเมตรถือไปแล้วก็ส่งต่อๆกันไปตามถนนที่มีมวลชนเดินกันเป็นริ้วตลอดขบวนด้วยนะก่อนที่แกนนำจะประกาศยุติไปตอนสามทุ่มก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะครับ อืม อันนี้เป็นความ เคลื่อนไหวของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะมา ดูในวันนี้กันบ้างนะคะ ฮะ

การตำรวจนครบาลก็ต้องมีการตรึงกำลังเข้มละค่ะใช้กำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำนวนเนี่ยสิบห้ากองร้อยหรือ สองพันสองร้อยห้าสิบ นายไปดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพื้นที่การชุมนุมนะคะ
อย่างไรก็ตามคาดว่ากลุ่มราษฎรอาจจะเคลื่อนขบวนไปยังพระลานพระบรมรูปทรงม้าจึงต้องเน้นย้ำว่าการชุมนุมสามารถทำได้ตามกฎหมายแต่ห้ามชุมนุมใกล้เขตพระราชฐานในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยเด็ดขาด
ใช่ตามรายงานข่าวที่ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ตั้งแต่เช้า เริ่มมีการไปจับจองพื้นที่กันแล้ว เอาเสื่อไปปูที่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วด้วย นะครับยังไงก็ต้องติดตามให้ดี ฮะ อืมครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะหัวหน้าอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ฐานะแก่นำของคณะก้าวหน้า
บ่ายเมื่อวานลงพื้นที่ไปตลาดบ้านแพ้วครับตลาดบ้านแพ้วริมครองดำเนินสะดวก
อำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาครเพื่อไปช่วยผู้สมัครนายกอบจสมุทรสาครหาเสียงเลือกตั้ง
ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคมนี้
ขณะที่นายธนทรพร้อมคณะได้เดินช่วยกัน

นะแนะนำตัวนายอวยชัยซึ่งเป็นผู้สมัครของเขาปรากฏว่า
มีกลุ่มคนเสื้อเหลืองประมาณสักสี่ห้าคน
กลุ่มนี้ครับไปยืนชูป้าย
ตะโกนต่อต้านนายธนทรระบุว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ของการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษา
พร้อมใช้วาธกรรมบอกว่าหนักแผ่นดินด้วย
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่รักสถาบันให้ไปอยู่ที่อื่น
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของเมื่อวาน
วันนี้ก็ติดตามตลอดทั้งวันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ